ลำรุ่นใหญ่พี่นางสิริพรอำไพพงศ์
คุณผู้ชมบอกเลยว่าสี่ปีแล้วนะ
ที่พี่นางเนี่ยเขาไม่ได้เจอแฟนคลับเลย
ล่าสุดเนี่ยเขาจัดแฟนคลับด้วยนะคะเป็นแฟนมิตติ้งค่ะ
แล้วก็ไม่ธรรมดานะคัดเลือกแฟนคลับตัวจริง

คือคุณผู้ชมค่ะมีนักข่าวเพียงไม่กี่สำนักนะ
ที่ได้รับเชิญไปให้ร่วมเก็บภาพบรรยากาศ
ที่พี่นางได้เจอแฟนคลับอันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่นาง

แล้วก็ไม่ใช่แฟนคลับทุกคนที่ได้เข้าร่วมงานมิตติ้งในครั้งนี้
อย่างที่บอกคัดมาแล้วหกสิบคน
เป็นคนที่โชคดีและเป็นแฟนพันธ์แท้ของพี่นางจริง
แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีใช่ไหมคุณผู้ชม

และที่สำคัญเป็นสายมูแถมมาด้วยหน่อยก็แล้วกัน
ก่อนหน้านี้ตระเวนทำบุญมาเยอะเลยค่ะ
มักจะมีแฟนคลับคอยมาถามเรื่องตัวเลข
งวดนี้พี่นางก็ให้โชคหน่อยได้ไหมล่ะ

ผู้สื่อข่าวของเราคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าพี่ดุดดิวเขาโชคได้โชคอะไรมา
ดูจากคลิปค่ะรับลอตเตอรี่จากพี่นางไปเลย

เดี๋ยวก่อนนะไอ้เรื่องนี้เราในโต๊ะไม่เคยรู้กันเลยนะ

พี่นางก็อวยพรแบบติดขำนะคะ
บอกว่าเออขอให้ได้รางวัลดีเด้อ
แต่รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่พี่แล้ว

ชมค่ะมีสองเลขดูกันให้ดี

ทางด้านซ้ายมือของคุณพี่ตากล้อง
ใจดีแจกพี่ตากล้องเราด้วยนะคะ

คุณผู้ชมสังเกตไหมมันมีอะไรเหมือนกัน

พอคุณพูดมาเนี่ยตาเหลือกเลยนะตรงไหนเหมือนกัน

รับโชคกันแล้วก็อย่าลืมติดตามบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
วันพรุ่งนี้มีภาพบรรยากาศแฟนมิตติ้งมาฝากด้วยจ้ะ

อันนี้เอาแค่ดูแบบเป็นน้ำจิ้ม

นี่ถ้าพี่ดุดดิวหรือว่าพี่ช่างภาพของเราเนี่ย
เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมานี่เป็นเรื่องเลยนะ ขนลุกเลยนะ เออแต่เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ดีแล้วต้องบอกเลยว่าเชอรี่ดูข่าวนี้แล้ว